เอามาดูกันที่เรื่องของเด็กชายกระตันยู

อายุ สิบ ปีเท่านั้น เดินสายร้องเพลงประกวดร้องเพลงนะคะ
นำเงินมาเป็นทุนการศึกษานะคะ
นอกจากนี้ก็เป็นการจุนเจือครอบครัว
ยามที่ลำบากด้วยและที่สำคัญคือน้องคนนี้
เขาช่วยเหลืองานบ้านครอบครัวเป็นอย่างดี

ใช่ค่ะติดตามพร้อมกันจากรายงานนะคะ
กระต่ายน้อยตัวนี้ ยังไม่มีที่ หมายอยากรู้จักฝากใจ เหมือนกระต่ายไม้ จัน
เด็กชายธนภพเปี่ยมท่าหรือน้องภูมิเสียงสวรรค์
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
โรงเรียนวัดกำแพงอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท
ขับขานเสียงเพลงแบบสดๆ
อนขอกำลังใจในเพลงกระต่ายอ้อนจันทร์
นับเป็นพรสวรรค์เหนือคำบรรยาย
ของเด็กในวัยเพียงสิบขวบ
แม้ชาตินี้จะเกิดมาพร้อมอาการผิดปกติ
ขาผิดรูปทำให้เดินไม่สะดวกเหมือนเด็กวัยเดียวกัน
ชีวิตลูกกำพร้าหลังพ่อแม่แยกทางกัน
น้องภูมิต้องอยู่ในความดูแลของตายายวัยชรา

ทำให้แม่ต้องดันด้นไปขายแรงงานที่เกาะไต้หวัน
หาเงินส่งกลับมาให้น้องภูมิได้ศึกษา
พรสวรรค์อันโดดเด่นของน้องภูมิ
ถูกค้นพบโดยคุณครูเมื่อปีที่ผ่านมา
เริ่มจากการประกวดเล่านิทานประกอบเพลง
พัฒนาสู่การร้องเพลงได้ไม่ยาก
ด้วยแก้วเสียงที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์
คุณครูพาน้องภูมิเดินสายประกวดร้องเพลง

กวาดรางวัลชนะเลิศมาหลายเวที
ทำให้มีรายได้จุนเจือครอบครัวยามยาก

และอยู่ในใจของสังคมโซเชียล
มีแฟนเพลงเดินทางไปให้กำลังใจไม่ขาดสาย
ล่าสุดน้องภูมิเข้าประกวดร้องเพลง
ระดับประเทศอีกเวทีหนึ่ง

การประกวดครั้งนี้ไม่ได้หวังอะไร

เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์สานฝันการเป็นนักร้อง
ที่สำคัญน้องภูมิอยากออกทีวี

ในการสู้ชีวิตของลูกชายคนนี้
เหมือนทุกคนเนี่ยส่งผมไปแล้วก็ให้กำลังใจผม
ผมนี่ก็จะขอขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ซึ่งการ ร้องเพลงลูกทุ่งครั้งนี้
ผมก็ขอว่าให้ผ่านเข้าไปในรอบลึกๆ
เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ
สำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่มีเมตตา
ต้องการให้น้องภูมิไปร้องเพลงโชว์ตัว
สามารถติดต่อได้ที่คุณครูเทพิน
ครูพี่เลี้ยงของน้องภูมิ ทีมข่าวไทย